คุณผู้ชมคะช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์แบบนี้
เอาจริงเพื่อนดิฉันเป็นคุณครูเยอะ

ระหว่างเรียนสอนออนไลน์กับสอนจริงสอนออนไลน์น่ะเหนื่อยกว่า
เพราะว่าต้องเตรียมอะไรต่างเยอะแต่ดิฉันว่าคุณครูของที่นี่เนี่ยนะ
คือเขาคงจะเตรียมสอนออนไลน์คงจะเหนื่อยแบบมากไปอีกคุณผู้ชม
ต้องเตรียมตัวเยอะเลยเพื่อให้เด็กที่เรียนออนไลน์สนใจคุณครูด้วย
เราต้องเตรียมตัวนานด้วยเตรียมตัวนานขนาดไหน

นี่คือที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ
เป็นโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักรนะคะ
คือสนุกสนานคึกคักมากนี่คุณครูนะคะเนี่ย
คุณครูแต่งตัวเป็นเงาะป่าในการสอนเด็กนักเรียนใช่ไหม

คุณลงทุนมากเลยทาหน้าดำปากแดงเลยนะฮะ
ถูกต้องนุ่งจงกระเบนแดงแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วคุณทายซิเห็นแบบนี้รู้ไหมสอนวิชาอะไร

เป็นวิชาเป็นวิชาดนตรีค่ะ
นี่คือคุณครูเนติพงศ์รุ่งเรืองค่ะคุณผู้ชม
ก็สอนแต่งตัวแบบนี้สอนให้กับนักเรียนชั้นปห้า
เด็กนะเห็นแบบนี้นะหัวเราะชอบใจ
นี่ครูเขาแต่งตัวแบบนี้แล้วมาร้องเพลงฉ่อยสอนเด็ก
เดี๋ยวฟังครูเนติพงศ์สอนหน่อยค่ะ
เดี๋ยวโดนครูตี แต่ครูคนนี้ละไม่เคยตีใคร ช่วง นี้ โควิดระบาด ช่วงนี้ละโควิดระบาดต้องล้างมือให้สะอาด แน่ใจเหรอ คะ
ก่อนที่จะทำอะไร กินร้อนละวะ

กลางถ้ากินเสร็จแล้วไม่ล้างพ่อแม่ตีตาย แบบนี้ลองดูอีก
ตาย นักเรียนลองมาทายดูกัน ว่าคุณครูนั้นสอนเรื่อง
อะไร สุดยอด ดนตรีไทยครับ เตรงเตรงเตรงเต รง นี่ คุณ เป็นแบบนี้อยาก เรียนไหม เต รงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรง เตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรง ครับ

คือเรียนออนไลน์บางทีเราไม่เจอครูนะ

และยิ่งครูมาทำให้เราอารมณ์ดีในการเรียนแบบนี้นะ

นี่คือไม่รู้ว่าเป็นกันทั้งโรงเรียนเลยหรือเปล่า
เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวให้ดูต่อค่ะ

อยู่ในชุดลิเก
แล้วนี่ก็เตรงเตรงเหมือนกัน
เต็งแต่นี่คือผอนะคุณ

ใช่ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีประกฤตโพธนังนะคะผอโรงเรียน ครับ
แหมถ้าเกิดผอจัดเต็มขนาดนี้ครูไม่ต้องพูดถึงอะค่ะ
ก็ต้องจัดให้แบบเต็มที่แน่นอน
พอมาแล้วคุณอันตัวเรานั่นพอเออเอิงเอ้ยอย่างนี้เหรอฮะ
นี่อยากให้คุณสืบสกุลไปเป็นผอที่โรงเรียนนี้ด้วยเหมือนกันนะ
คือผอบอกแบบนี้บอกว่าโรงเรียนนี้
คือตอนที่เขามีโควิดระบาดเนี่ยนะคะ
โรงเรียนก็ต้องมาใช้การเรียนการสอนออนไลน์
แล้วครูแต่ละคนเขาก็จะต้องคิดรูปแบบการแต่งตัว
ปรับวิธีการสอนให้มันน่าสนใจ
จะได้ดึงดูดความสนใจจากเด็กให้มานั่งเรียนหน้าจอกัน
คือที่อ่างทองโลกออนไลน์เขาก็ชื่นชม
คุณครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนเมืองอ่างทองค่ะ
ที่แต่งตัวชุดวรรณคดี
อันนี้มีสอนภาษาไทยนะ
ครูอีกท่านใช่ไหม ใช่ค่ะครูวนิดาสายะวงค่ะ
ก็แต่งตัวนี้เขาสอนออนไลน์สอนสังทองค่ะ
บอกว่าพอดีมีฉากเก่าที่โรงละครของคุณแม่อยู่
แล้วก็เห็นหัวละครทั้งเจ้าเงาะเอ่ยนางยักษ์เอ่ยนางรจนา
ปิ๊งไอเดีย เอาเอาอย่างนี้เลยค่ะ
ที่หน้าโรงละครใช้บริเวณโรงละครชาตรีหน้าบ้านเนี่ย

แล้วเด็กเขามาเรียนเขาก็มีความสุขแล้วก็สนุกสนานไปด้วย
ดีอะนะคุณครูก็ต้องมีเทคนิคในการสอนนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์
ก็เข้มข้นขึ้นแล้วก็ต้องจับตามองนะ
ว่าจะสามารถเปิดเรียนเด็กนักเรียนไปโรงเรียนกันได้
ภายในต้นเดือนหน้าหรือเปล่าหนึ่งกุมภาพันธ์เนาะ

ก็ดูสถานการณ์โควิดกันด้วยนะครับ